เรื่องนี้ก็สยดสยองเหลือเกินค่ะนี่โรงงานพลุระเบิดสังเวยสี่ศพ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ที่จังหวัดพิจิตรนั่นเองค่ะ
รายงานเบื้องต้นเนี่ยนะว่ามีผู้เสียชีวิตสี่ศพ
แต่ว่าเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นนี้มีรายงานเพิ่มเติมออกมาแล้ว
ล่าสุดเนี่ยมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกหนึ่งศพนะคะ
เป็นห้าศพแล้วก็รายที่ห้านี้เป็นเด็กอายุหกขวบค่ะคุณผู้ชม
บอกก่อนว่าสภาพเมื่อวานตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ย
มันสยดสยองมากเพราะว่าเศษชิ้นส่วนของมนุษย์อะ
คือฉีกเป็นชิ้นนะคะแล้วก็อยู่ตามจุดต่างกระจายเกลือน
อยู่บนต้นมนต้นไม้นี่ค่ะตำรวจสพศากเหล็กที่จังหวัดพิจิตรเนี่ย
ได้รับแจ้งเหตุว่าบ้านที่เปิดเป็นโรงงานผลิตพลุดอกไม้ไฟ
ในพื้นที่บ้านหัวทศที่ตำบลหนองย่าไซอำเภอสากเหล็กเนี่ย
มันระเบิดทีนี้พอเจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยนะคะ
ก็ต้องมีการประสานรถดับเพลิงจากเทศบาลสากเหล็ก

ดับเพลิงสิบคันใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคุณผู้ชม
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นี่ค่ะ
แล้วในที่เกิดเหตุเนี่ยอย่างที่ดิฉันบอกว่า
ผู้เสียชีวิตสี่ศพทั้งหมดเป็นคนงานชาย
ที่ถูกจ้างให้มาทำพลุมีสามคนที่เป็นคนงานนะคะ
มีนายเกรียงไกรเท้าเจริญนายประดิษฐ์มีคำ
แล้วก็นายสมทรงสุธิชัง
รวมถึงอีกหนึ่งคนเป็นลูกชายเจ้าของโรงงาน
ชื่อว่านายศิวกรพรมวิเศษ
ทีนี้แม่ของเจ้าของโรงงานอายุ แปดสิบเอ็ด ปีเนี่ยศูนย์หายไป

มันแรงระเบิดมันดังไกลมากนะคุณทัศนัย

บอกว่าเสียงระเบิดมันดังไกลไปเป็นสิบกิโลเลย
แล้วเหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บ
ที่อยู่บ้านใกล้สองราย
ก็คือนางป้อมกับเด็กชายอธิวัฒน์พวงมาลา รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพิจิตรนะคะ
แล้วก็บ้านเรือนของชาวบ้านเนี่ยที่อยู่แถวนั้นเนี่ยโอ้โหอีกหกหลังเสียหายค่ะ
แล้วก็จากการสอบสวนจุดที่เกิดเหตุ
เป็นบ้านของนายทวีศักดิ์พรมวิเศษ
ซึ่งเสียชีวิตมาหลายปีแล้ว
แล้วนายประเสริฐพรมวิเศษเป็นน้องชาย
เอาบ้านหลังนี้มาเป็นโรงงานทำพลุแบบลูกบอล
ทำมาได้สักประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้ว

ว่าลูกจ้างเนี่ยเสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยนะคะ
โดยผู้ว่าค่ะผู้ว่ารังสรรตันเจริญ
ผู้ว่าจังหวัดพิจิตรก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ผู้ว่าบอกว่าก็ได้รับทราบได้รับแจ้งจากตำรวจนะ
ว่าบ้านหลังนี้จริงคือเป็นบ้านร้าง
แล้วมีคนลักลอบ มาประกอบพลุสำหรับไล่สัตว์
คือเป็นพลุไล่นกค่ะคุณผู้ชม
คือเขามีความรู้ความสามารถในการทำพลุไล่นก
พลุไล่นกแบบลูกบอลเนี่ยนะคะก็เลยมาสืบทอดกิจการต่อ
ก็ทำมาประมาณแบบ สี่ถึงห้า เดือนไม่ได้ขออนุญาตด้วย
ทีนี้ผู้ว่าก็เลยสั่งการให้นายอำเภอต้องเร่งช่วยเหลือชาวบ้าน
ที่ได้รับผลกระทบเพราะว่าบ้านเนี่ยบางคนนะ
บ้านพังทั้งหลังเลยก็จะต้องมีการจัดหาที่พักให้
ชั่วคราวด้วย แล้วก็จะต้องให้ตำรวจเนี่ยเร่งตรวจสอบหาคนที่ลักลอบเข้ามาประกอบโรงงานเนี่ยเอาบ้านทำมาเป็นโรงงานพลุเนี่ยว่าคนนี้
เป็นใคร ใช่ครับเพราะว่าทำไมถึงทำแบบนี้เพราะว่าชาวบ้านเขาไม่รู้อิโหน่อีเหน่เนอะ
มาโดนเดือดร้อนระเบิดตามไปด้วย

ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราที่ประจำที่พิจิตร
รายงานบอกว่าเด็กชายอธิวัฒน์พวงมาลา
อายุสองขวบหกเดือนคุณผู้ชมตัวนิดเดียว
บาดเจ็บตอนแรกรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล
ล่าสุดเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งศพแล้วนะครับใช่ค่ะ

คือเด็กชายอธิวัฒน์เป็นหลานของนางป้อม
ซึ่งบ้านอยู่ติดกันกับบ้านที่เป็นต้นเหตุนี่แหละครับ
ใช่เพราะว่าน้องอธิวัฒน์รวมถึงนางป้อม
ก็คือได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนอยู่โรงพยาบาลทั้งสองคน
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านก็เป็นคนให้ข้อมูลมานะฮะ

เด็กที่อยู่บ้านใกล้เคียง

เป็นห้ารายแล้วครับตอนนี้ เบื้องต้นที่รับ
มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสาม สามรายด้วยกัน

หลังหลังติดหลังติดหลังติดกันเนี่ย
ทีนี้คุณผู้ชมดูความคืบหน้าเช้านี้หน่อยนะคะ
ก็มีการเข้าไปตรวจสอบในบ้านที่เกิดเหตุเพิ่มเติม
จะเก็บหาหลักฐานต่างเพิ่มเติมด้วย

กำลังตามตัวนายประเสริฐพรมวิเศษอายุสี่สิบแปดปี
ที่เป็นเจ้าของเป็นเจ้าของโรงงานลักลอบทำพลุระเบิดเนี่ยนะคะ
เพราะว่าใช้ใช้บ้านหลังนี้มาเป็นโรงงานในการประกอบวัตถุระเบิดขนาดเล็ก
หรือว่าบอลไล่นกต้องเอาตัวมาดำเนินคดีหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยเขาหลบหนีไป
ทีนี้จุดนี้โรงงานแห่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมก่อนหน้านี้คุณทัศนัย
เคยเกิดเหตุระเบิดมาแล้วเหมือนกันนะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ก็เคยเกิดเหตุระเบิดมาแล้วเนี่ยก็มีการลักลอบกันจนมารอบนี้อีกอะค่ะ
ปีหกสี่แล้วก็มาเกิดเหตุระเบิดเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตถึงห้าศพนะคะ
โรงงานผลิตระเบิดไล่นกแล้วพอมันระเบิดทั้งโรงงานนี่มันคือคลังแสงย่อมๆเลยนะ ใช่ค่ะ